ไปดูที่จังหวัดแพร่มีผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตฝ่ายเป็นพ่อเขาบอกว่าเขาถูกผีหลอก

ตอนกลางคืนก็ฝันว่าเห็นคนขับรถชนแล้วก็ตาย
แล้วพอตื่นเช้ามาก็เจอลูกกลายเป็นศพ
ก็เลยคิดว่ามันคงจะเป็นลางร้ายบอกเหตุหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ตำรวจสายตรวจตำบลแม่หลายแล้วก็หน่วยกู้ภัยแพร่
ร่วมกันชนะสูตรศพของนายพิสิทธิ์สาสุรินอายุ สามสิบสี่ ปี

นายจตุพรซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายก็บอกว่าลูกชายเนี่ยนอนสักสี่ทุ่มได้
ตอนเช้าเนี่ยนะฮะคือผู้ตายเขาก็มีลูกด้วยนะ
ตอนเช้าหลานสาวไปปลุกให้ตื่นนะฮะเพื่อไปทำงานที่สวน
ซึ่งก็เปิดเป็นร้านขายต้นมงต้นไม้ด้วย

พอเปิดประตูเข้าไปอ้าวกลายเป็นศพอยู่บนที่นอนซะแล้วนะครับ
พ่อของผู้ตายก็บอกว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุ
มันเหมือนมีลางสังหรณ์ลางร้ายเกิดขึ้นเพราะว่า
ระหว่างที่ขับรถกลับมาจากงานศพของญาติในหมู่บ้านใกล้กันเนี่ย
เห็นผู้ชายเสื้อดำยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างทาง
พอขับรถเข้าไปใกล้ผู้ชายคนนั้นหายวับไปในความมืด
เขายืนยันว่าเขาเห็นชัดเจนไม่ได้ตาฝาด
แต่พอเข้าไปใกล้กับแวบหายไปก็เลยคิดว่าโอ้โหผีหลอกแน่
เป็นวิญญาณแน่นะครับอันนั้นหนึ่งเหตุการณ์
จากนั้นพอไปนอนนอนปุ๊บก็ฝัน
ฝันว่าไปเห็นเหตุการณ์รถยนต์ชนต้นไม้

แล้วก็มีการตะโกนเรียกให้คนขับรู้สึกตัว

พอตื่นเช้ามาตะโกนเรียกลูกชายให้ตื่น
ซึ่งอารมณ์เหมือนกับเหมือนตอนฝัน
ตะโกนให้คนในฝันคือคนที่ขับรถชนให้ตื่น

แต่ลูกไม่ยอมตื่นสุดท้ายลูกก็มาเสียชีวิตนะครับ
นะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ

ฝันเห็นคนขับรถชนต้นไม้เป็นลางบอกเหตุ
แล้วสุดท้ายก็มาเกิดเหตุร้ายในบ้านคือลูกชายตายจริงนะครับ